มีชาวบ้านก็ถ่ายคลิปเอาไว้นะฮะแล้วก็เอามาโพสต์ในเฟซบุ๊กนะ
บอกว่ามีตากับยายเนี่ยล่ามโซ่หลานวัยสิบเอ็ดปีเอาไว้ในบ้าน
เขาเลยมีคำถามว่าทำรุนแรงเกินไปหรือเปล่าอยากให้คนไปช่วยเหลือเกิน
นี่เอาโซ่ล่ามขาไปด้วยนี่ ถ่ายเห็นด้วย เปิดเสียงด้วย
นี่ฮะเขาถ่ายจากนู้นบ้านอยู่ตรงนู้นนะครับทุกผู้ชมครับ
ผู้ที่ใช้เฟซบุ๊คชื่อไม่รู้ลืมแล้วนี่เขาเอาคลิปมาลงเอาไว้นะครับ
บอกว่าเห็นว่าเด็กหญิงถูกล่ามโซ่ไว้ในบ้านแล้วตากับยายใช้ไม้ตีหลานด้วย

หลังจากที่มีคนเห็นคลิปนะครับทางเจ้าหน้าที่เองเขาก็เลยมาช่วยนะฮะหน่วยกู้ภัยอมรินใต้ นะมา
ที่บ้านพักในอำเภอลำปลายมาศที่จังหวัดบุรีรำนะครับ ก็ได้เจอกับเด็กหญิงในคลิปนะฮะน้องอายุ สิบเอ็ด ปีนะครับทุกผู้ชมครับสมมุติว่าชื่อน้องบิวตี้ก็แล้วกันนะ วันที่เจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ไปเนี่ยน้องอยู่คนเดียวนะครับ
นี่ถูกล่ามโซ่เอาไว้นะครับ
นี่เห็นไหม ตากับยายไม่อยู่บ้าน ถามตากับยายไปไหนบอกไปหาปลา
นี่กู้ภัยก็มาตรวจสอบตามร่างกายของเด็กนะครับมีรอยช้ำที่คอด้วย
ก็เลยต้องใช้เครื่องไม้เครื่องมือเนี่ย ตัดโซ่ถอดโซ่ออกจากขาน้องก่อน
เพื่อให้น้องเนี่ยไม่เจ็บนี่ฮะน้องบอกว่าที่ตากับยายล่ามโซ่ที่ขาเอาไว้เพื่อไม่ให้น้องไปเล่นกับเพื่อน
แต่บางทีน้องบอกหนูอยู่บ้านคนเดียวหนูก็เหงานะหนูก็อยากออกไปเล่นกับเพื่อนบ้าง
แต่ตากับยายก็จะชอบเอาไม้ตีนะแล้วก็มัดเอาไว้หรือไม่ก็เอาโซ่เนี่ย ผูกขาเอาไว้
บางทีถูกบีบคอก็มี นี่เด็กบอกทั้งเจ็บทั้งกลัว อายุสิบเอ็ดปีเท่านั้นนะครับ
เจ้าหน้าที่กำลังช่วยอยู่พักเดียวเนี่ยตาเขากลับมาที่บ้านพอดี
เจ้าหน้าที่ก็ถามว่าล่ามโซ่เด็กจริงหรือเปล่าหลานเนี่ย
ตาอายุห้าสิบเก้านะครับ ตาบอกล่ามจริงทำไปเพราะหลานดื้อ
ทำไมตาถึงต้องล่ามโซ่หลานถึงขั้นนี้ฮะ

ไม่อยากให้ออกไปข้างนอกเพราะเจ้านายเขาก็บอกซ้ำมาปี

เที่ยวไปแบบที่ว่า
ไปเรื่อยอย่างเงี้ย อ่า
นี่เด็กบอกถูกบีบคอด้วย
คือที่ตาเขาบอกเจ้านายนี่ไม่รู้หมายถึง

ไม่รู้จะทำยังไงให้หลานเชื่อฟังเพราะว่าตัวตาเนี่ยต้องไปทำงานรับจ้างหาเงินนะ
เคยเอาไปให้ย่าเขาเลี้ยงก็เอาไม่อยู่นะก็มาอยู่กับตากับยาย
เขาอ้างว่าเขาเลยจำเป็นต้องใช้ความรุนแรงกับหลาน ซึ่งมันไม่ใช่แล้วล่ะ นะ อืม ค่ะ
บอกว่าหลานคนนี้เนี่ยเลี้ยงตั้งแต่ยังเล็กยังเด็กเลยพ่อกับแม่เขาเลิกกันหย่ากัน
ลูกชายเองก็ไปทำงานอยู่ต่างจังหวัดนานจะกลับมาบ้านที
เราก็เลยถามว่าเออตา คือยังไงก็แล้วแต่เนี่ย
อย่าถึงขั้นล่ามทรงล่ามโซ่บีบคงบีบคอจนแบบอย่างนี้เลยได้ไหมล่ะ ตาจะไม่ล่ามโซ่หลานขออย่างเดียว ได้ครับแต่ว่า แต่ว่าตีผม
โอ้ ตี แบบไหนอะ ตา ตาจะไม่ ล่าม โซ่หลาน เพราะ
คือมันตีมันก็ต้องตีลูกตีหลานก็ต้องเอาพอสมควรนะ
ใช่เดี๋ยวนี้วิธีการสั่งสอนก็ต้องสมเหตุสมผลต้องพอเหมาะพอควรไงคะ

คือเด็กอายุสิบเอ็ดอาจจะบอกว่าเด็กดื้ออย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้นเนี่ย
คือตาตาทำอย่างนี้ไม่ได้หรอก อืมค่ะคุณผู้ชม